คือรถค่ะมันขับมาเร็วแล้วผ่านตรงที่สะพาน
ที่มันเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ทีนี้ก่อนหน้านี้ฝนมันตกไงคุณ ครับอ่าฮะ
น้ำมันก็จะขังพอขับมาปุ๊บ
โอ้โหน้ำมันกระเซ็นขึ้นมาค่ะ
แล้วมันหล่นมาโดนน้องอาหารเช้าของน้องไปด้วย
ร้องห่มร้องไห้เดี๋ยวดูนะคะ
มาดูดิ เปียกคือเปียกทั้งชุดเลย เนี่ย แล้วก็มีดินด้วย กระเด็นเข้าหน้าเข้าตาหมดเลยคือแบบ อยากให้เตือนคนที่ขับรถด้านบนน่ะเออขับเบาๆ

ก็เถอะ เนี่ย ดินล้วนๆเลย
โอ้โหทั้งเลอะเทอะทั้งอดกินอาหารเช้าเลยนะครับ
มันสาดลงมาจากนู่นสะพานข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเขาเลอะไปหมดทั้งตัวเลย
ข้อความด้วยนะมันอาจจะเป็นความโง่ส่วนตัวหนูก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นอุโมงสะพานเหตุการณ์ก็คือ
คุณบุ๊กเล่าแบบนี้นะคะขับรถมาจากสี่แยกไฟแดงทางไปโรงพยาบาล

นี่ค่ะเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเห็นเป็นแอ่งน้ำใช่ไหม
คือด้านบนของอุโมงเขาก็จะมีช่องอยู่
แล้วน้องเขาได้ยินเสียงแบบรถขับแบบเร็วมาก

มันก็เลยอวสารขนมปลาท่องโก
พอรถผ่านมาทีนึงเนี่ยโอ้โหทั้งน้ำทั้งโครนมันมันกระเซ็นนะคะ
แล้วมันสาดลงมาข้างล่างเป็นน้ำตกเลยแล้วทีนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นคนแก่เนี่ย
อาจจะเสียหลักไปเลยนะเพราะว่าน้ำมันเยอะแล้วอุโมงเนี่ยมันมีน้ำขังลื่น
รถที่ขับด้านบนถ้าเกิดเห็นน้ำขังก็เบานิดนึงนะ
ส่วนคนที่ขับรถข้างล่างเนี่ยขับเบาชะลอรถด้วยนะคะอันตราย
แฮชแท็กห่วงปลาท่องโกนั่นแหละอดกินนี่เห็นไหม
เห็นภาพตอนที่น้ำมันลงมาแบบนี้ไหมคะครับซึ่งทีมข่าวเนี่ย ก็เลยไปดูหน่อย
ไปดูตามที่น้องมุกเขาโพสต์แจ้งข้อมูลไว้ปรากฏว่าตรงนี้มันเป็นทาง
เป็นสะพานข้ามทางรถไฟถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สอง
บัวใหญ่ศรีดาค่ะก็อยู่ในความดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ในโครงการรถไฟรางคู่จิระขอนแก่นคือเพิ่งสร้างแล้วเสร็จ
เปิดใช้งานได้ปีกว่าเองคุณผู้ชมอันนี้นักข่าวของเราก็ลองขับดู
ขับตรวจสอบดูกลางสะพานเนี่ยตอนที่นักข่าวเราไปนี่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะ
ครับแม้ว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะเพราะเราไปถามชาวบ้านไง
ชาวบ้านบอกฝนไม่ตกมาสองสามวันแล้วเนี่ยแต่ดูสิน้ำมันอาจจะพื้นถนนไม่ได้เรียบ
พอมันเป็นแอ่งปุ๊บน้ำมันก็จะมาขังอยู่แบบนี้
รวมถึงที่ร่องระบายน้ำก็จะมีพวกวัชพืชมีดินโครนอุดตัน
น้ำมันก็ยิ่งระบายไม่ไม่ได้อะค่ะ เสร็จแล้วเวลาที่รถยนต์หรือว่ารถขนาดใหญ่อย่างรถบรรทุกเนี่ยขับมา
มาผ่านตรงนี้อันนี้รถบรรทุกขับมามันก็จะมีแอ่งน้ำอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
มันก็จะเกิดเป็นแบบน้ำสาดอันนี้รถบรรทุกเขายังหักหลบอยู่นะ
แล้วถ้าเกิดไม่มีใครผ่านมาถนนช่วงนั้นด้านล่างเนี่ยก็จะโชคดีไป แต่ถ้าเกิดโชคร้ายขี่มาจังหวะเดียวกันพอดีเนี่ย
แล้วมาเจอน้ำสาดกระเด็นจากข้างบนลงมาข้างล่างอีกเนี่ยนะคะก็จะเป็นอย่างที่น้องมุกโพสต์คลิปนี่แหละ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อ
สะพานแห่งนี้เนี่ยเหรอน้ำมันท่วมน้ำมันขังตลอดแหละนี่คุณป้าเขาอยู่แถวนี้ไง
พอฝนตกเนี่ยเจอประจำเลยคือเหตุการณ์แบบในคลิปเนี่ยไม่ใช่น้องมุกหรอกเจอคนเดียว

ฉันก็อยากฝากไปเลยนะถึงหน่วยงาน

กว่าจะไปหมดหน้าฝนมันก็จะเกือบปลายปี
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนกันนะคะ ครับ